และเช่นเคยครับ วิเคราะห์ภาพรวมการลงทุน
ติดตามกับคุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณสินทนันบุญยอดครับผู้อำนวยการอาวุโสสาขา
สวัสดีครับทั้งสองท่านเชิญครับ เชิญครับ สวัสดีครับคุณคิง สวัสดีครับพี่เอก เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัว สวัสดีครับ
หลวงนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้เอาเรื่องสถานการณ์ทางด้านการลงทุนดีๆมาฝากท่านผู้ชมใช่ไหมครับ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นนี่ปิดไปด้วยวอลุ่มเบาบางมากนะ
ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดนี่
Volume trade อยู่ที่ประมาณสามหมื่นห้าพัน กว่าล้านเอง
นะครับสัปดาห์ก่อนนี่วิ่งมา สี่หมื่นกับ ห้าหมื่น นะนะครับ

ก็ในเมื่อวานนี้นี่นักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อแล้วเจ็ดร้อยกว่าล้าน
สอดคล้องกับค่าเงินใช่ไหมพี่เอก
ตอนนี้ค่าเงินนี่ค่อนข้างแข็งค่าทีเดียว
เงินบาทเนี่ยมีลักษณะการแข็งค่ามากที่สุด

ปัจจุบันค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก บาท
สัปดาห์ก่อนยังเกิน สามสิบห้า อยู่เลย ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นประเด็นทางด้านการลงทุนตอนนี้มีอะไรบ้างพี่เอก

คือในสัปดาห์นี้เนี่ยเราพยายามติดตามเรื่องของกระแสเงินลงทุน
เพราะว่าเราเห็นในส่วนของตัวค่าเงินบาท
เดี๋ยวเราวันนี้จะมีสไลด์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ก่อนที่จะไปสไลด์เนี่ยเราจะพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างค่าเงินบาท
กับเรื่องของกระแสเงินลงทุนเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์ที่เหมือนกัน
ก็คือถ้าเริ่มเห็นกระแสเงินทุนมีการไหลเข้า
แล้วก็ติดตามในเรื่องของตัวเลขกระแสเงินลงทุน
ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นในเรื่องของตัวต่างชาติเนี่ย

ว่าหลังจากที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วทุกคนคลายความกังวลเรียบร้อยแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินในกลุ่มของประเทศเกิดใหม่เนี่ยน่าสนใจเหมือนกันว่า
จะเริ่มมีการขยับขยายในการลงทุนแล้วในเฟสถัดไป
ถ้าใครติดตามเรื่องของกระแสเงินลงทุนในสัปดาห์ที่แล้ว
ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มเห็นเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาแล้วนะครับ

ใช่ ก็จะเป็นฟิลิปปินส์หรือไทยเองนะครับ ก็เริ่มต้าเริ่มเห็นเรื่อง
ตัว fund flow ที่อาจจะมีการไหลเข้าได้ ครับ ใช่นะครับ ก็ตอนนี้นี่ หลายๆท่านนะงบการเงินเริ่มออกกันหมดแล้ว นะครับก็เตรียมรับปันผลใช่ไหม นะครับอย่างธุรกิจใหญ่ๆนะอย่าง ครับ
ตทนะครับ ที่โอ้โห
มีปั๊มเยอะแยะใช่ไหม ทุกคนน่าจะต้องใช้นะครับ หุ้นปตทนะ ใช่ครับ ครับ

ในอดีตเนี่ยปตทนะครับเมื่อปี ห้าห้า เนี่ยจ่ายปันผลทั้งปีนะ

ปี สองห้าห้าหก เนี่ยจ่ายก็ประมาณ สิบสาม บาท

ปี สองห้าห้าเจ็ด นี่จ่ายประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ
ปี สองห้าห้าแปด นี่จ่ายไปประมาณ สิบ บาท
แต่ปีนี้ ปีนี้จ่ายเกือบ สิบหก บาท
โหเรียกว่าสูงสุดเลยนะฮะ สูงสุดเลยนะครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างให้ปันผลค่อนข้างสูงนะ
เพราะว่าปันผลของหุ้นปตทเนี่ยหลักอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
เทียบโดยผลตอบแทนที่ถือว่าเยอะนะครับ เยอะอะเยอะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเติบโตและมั่นคงนะ
สนใจครับ แล้วก็อนาคตปตทเนี่ย
กำลังมีข่าวว่ากำลังแยกบริษัทลูก
อะแยะมากมายนะครับตอนนี้ปตทเริ่มบริษัทแม่เนี่ย
จะ split ตัวที่เป็นปั๊มออกมา อ่าพวกเป็น retail มาก อืม
ใช่ครับ นะครับเพื่อให้คล่องตัวในการดำเนินธุรกิจนะครับครับผม

ตอนนี้พี่เอกมีสไลด์อะไรอะไรมาฝากท่านผู้ชม
ได้ครับ วันนี้เรามีสไลด์นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ

แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้เรา hint ไปแล้วนะครับ
ว่าติดตามอะไรนะครับ เรามาเริ่มดูสไลด์แรกด้วยกันนะฮะ
สไลด์แรกเนี่ยพูดถึงในเรื่องของตัวความสัมพันธ์นะครับ
ระหว่างตัวทิศทางของค่าเงินบาทนะครับ
ท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นตัวกราฟสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ครับผม
ก็จะเป็นตัวของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์
ถ้าเป็นลักษณะการปรับตัวลงมาเนี่ยก็แปลว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่านะครับ

ในหน้าจอก็เห็นเป็นตัวสไลด์ตัวกราฟสีเขียวนะครับ
เห็นได้ว่าพอเวลาค่าเงินบาทมีการแข็งค่าเนี่ยนะครับ
ตลาดหุ้นมักจะเห็นการปรับตัวหรือฟื้นตัวขึ้น
ก็คือง่ายเงินบาทแข็งค่าหุ้นจะขึ้น
มีโอกาสขึ้นใช่ ใช่ครับ มีโอกาสขึ้น นะครับ
ตอนนี้เริ่มแข็งค่าอีกแล้ว
หุ้นก็เริ่มหักหัวขึ้นนะเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว ใช่ไหมครับ อะ ใช่ ครับ ถูกต้องครับ
ภาพถัดไปเอานี้เอาหุ้นมาฝากท่านผู้ชมเลยใช่ไหม ใช่

เพราะฉะนั้นตอนนี้มาเลือกกันว่าหุ้นตัวไหนดี
พอเราเห็นภาพตลาดเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มการปรับขึ้นแล้วนะครับ
เราก็ต้องมาเลือกหุ้นแล้วนะครับว่าหุ้นอะไรที่น่าสนใจ
แล้ววันนี้เรามีหุ้นนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับทั้งหมด สาม หุ้นด้วยกัน
นะครับ เตรียมจดเลยนะเตรียมจดมีสามตัวมาฝาก
ได้ครับนะครับเริ่มแรกจะเป็นหุ้นของกลุ่มโรงพยาบาล
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ในกลุ่มพลังงานในกลุ่มทางด้านโรงพยาบาล
ปัจจุบันราคาผมคิดว่ามันไหลลงมาค่อนข้างลึกทีเดียว
นะครับเราพยายามจับหาสัญญาณการกลับตัว
ก็เมื่อวานนี้นะครับราคาหุ้นเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ใช่
ก็ราคาถือว่าในแง่ในเชิงเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นละนะครับ
ที่ระดับราคาแถวสักประมาณ ยี่สิบ บาทต้นๆเนี่ยนะฮะ
ก็มีโอกาสเห็นการเรียกว่าฟื้นตัวกลับได้ไม่ยาก

เราราคาเป้าหมายนะครับเรามองที่ ยี่สิบสอง บาท อ๋อ
ต้นๆเป้ามองไปถึง ยี่สิบสอง บาทเลย

ตัวที่สองเมื่อกี้เราพูดถึงตัวปตทนะครับว่าเป็นตัวที่จ่ายปันผลดีทีเดียวนะ
จากปันผลดีแล้ว เทคนิค
เรามาดูสัญญาณว่ารอบนี้เนี่ยหุ้นราคาหุ้นปตทน่าซื้อแล้วหรือยัง
ปัจจุบันในราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาท
ก็ถือว่าทอนลงมาเยอะนะฮะจากข้างบนเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณสัก สี่ร้อยยี่สิบ กว่าบาททีเดียว
ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสการซื้อ
แล้วก็รออาจจะถือรอไปถึงการจ่ายปันผลเลยก็ได้
เพราะว่าท่านน่าจะอยากได้ปันผลใช่ไหมค่อนข้างสูง

ตอนนี้ประมาณ สี่ร้อย ใช่ไหมครับ ก็มองไปถึง สี่ร้อยยี่สิบ นะครับอะตัวสุดท้าย ใช่ครับ ครับ สุดท้าย
ราคาหุ้นก็ถือว่าใช่ครับลงมาเยอะเหมือนกัน
คราวนี้สัญญาณในเชิงเทคนิคก็สามารถจับสัญญาณได้
ตามสไลด์ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็มีสัญญาณบวกเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เองนะฮะ ครับผม
ก็ดูแล้วแนวโน้มน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้เช่นกัน
เราให้ราคาเป้าหมายคือ ห้าสิบสาม บาท
จากราคาประมาณ สี่สิบแปด ใช่ไหมพี่ณ ปัจจุบันนะครับ จะขึ้นไปถึง ห้าสิบสาม บาท นะครับใช่ครับอืม ครับ
แต่ในกลุ่มของเวลาเงินไหลเข้าประเทศเนี่ย นะครับครับ
ซึ่งเป็นเงินส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเงินต่างต่างชาติถูกไหม นะครับ ใช่

เพราะฉะนั้นหลักการในการเลือกหุ้นของกลุ่มต่างชาติเนี่ยพี่พี่เอกครับ
เลือกหุ้นแบบไหนที่ต่างชาติเขาค่อน ข้างสนใจ ใช่
นะครับสามตัวนี้ถามว่าเป็นหุ้นขนาดไหนเป็นหุ้นขนาดใหญ่
เราก็เลยมองว่าถ้าเงินต่างชาติเข้าเนี่ย
ต้องมาเน้นหุ้นขนาดใหญ่แล้วนะครับ
เลือกหุ้นกลุ่มใหญ่ๆไว้ก่อน นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้จะได้อานิสงส์ค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภายในประเทศซื้อกันเองเนี่ย ใช่ครับ ถูกต้อง

ก็ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ขอบคุณครับ